ตำรวจหนุ่มแห่งเมืองกรุงเก่านะครับ
รับบทบาทมรรคนายก

ลีลาการพูดลีลาการเชิญชวน

ไปดูกันฮะ
บุญองค์หลวงพ่อทันใจเรียนเชิญตรงนี้นะแม่ทำบุญร้อยหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ เอาแม่มารับหลวงพ่อทันใจ ตรงนี้หนึ่งองค์

ลีลาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ

แหบเสน่ห์พูดเลย

ในการทำบุญกันนะครับ
เอาแม่จ้าบริจาคร้อยหนึ่งเอาแม่มารับหลวงพ่อทันใจ นะครับ
ก็เป็นลีลาการชวนให้คนมาทำบุญ
กับหลวงพ่อทันใจวัดท่าการร้องจังหวัดพระนครสิทธิยา
ของนายตำรวจนายนี้นะครับแต่งตัวเต็มยศ
คลิปนี้ถูกแชร์ไปทั่วในโลกออนไลน์ท่ามกลาง
เสียงชมเชยในความตั้งใจของตำรวจนะครับ
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตแบบติดตลก
สงสัยว่าท่านจะเป็น ท่านมหาเก่า

อ๋อ ได้นะได้นะ
คือเป็นมหามาก่อน
หรือว่าจะเป็นมรรคนายกมาก่อน
แต่ว่ากลับมาทำหน้าที่สร้างบุญให้กับทางวัด
บางคนบอกให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัด

เพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจในการช่วยเหลือทางวัด
ขณะที่บางคนบอกว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ทำให้
มุมมองด้านลบที่ประชาชนมีต่อตำรวจ
ลดน้อยลงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ